วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะ
ของโควิดสิบเก้านายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลงนะครับ
ไทยเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนด้วยกันนะครับ
ถ้าจะแยกเนี่ยจะเป็นติดเชื้อในประเทศเก้าสิบนะครับ
แล้วก็มาจากการค้นหาเชิงรุกตามชุมชนต่างสี่สิบสองนะฮะ
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ซึ่งอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐอยู่แล้วยี่สิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่ลักลอบเข้ามาไม่อยู่ในสถานที่กักกันเนี่ยสี่นะฮะ

ผู้ป่วยยืนยันสะสมของไทยนะครับโควิดสิบเก้าตั้งแต่ระบาดรอบแรกนะครับ
จนถึงตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้นะครับ
ยังสะสมอยู่ที่หกสิบเจ็ดศพนะครับอันนี้ซึ่งก็ดีแล้วนะฮะ
รวมติดเชื้อในขณะนี้เนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในรอบสองนี้นะครับ
การระบาดณขณะนี้หกสิบจังหวัดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณหมอทวีสินบอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลสนามเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นมาก
สำหรับประเทศไทยนะครับเพราะเรามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่ถึงหกสิบจังหวัด
แล้วในหกสิบจังหวัดเนี่ย มีอยู่สิบจังหวัดที่มีผู้ป่วยมากกว่าห้าสิบคน นะฮะ
เพราะฉะนั้นทุกจังหวัดต้องเร่งทำโรงพยาบาลสนามมารองรับนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นแล้วจะรองรับไม่ทันนะฮะ
คือโรงพยาบาลปกติเนี่ยก็ดูแลได้นั่นแหละแต่ก็อย่าลืมว่าก็ต้องมีผู้ป่วยปกติอยู่

ใช่ไหมฮะพอมีผู้ป่วยติดเชื้ออะไรขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีเพิ่มนะครับสำหรับโรงพยาบาลสนามนะครับ
แยกรายจังหวัดนะครับกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบ
ในจำนวนนี้มีเด็กเก้าเดือนด้วยนะครับที่ติดนะครับสมุทรสาครยี่สิบห้าเด็กห้าขวบติดเชื้อด้วยนะครับ
ที่ระยองมีผู้ป่วยรายใหม่สิบสองนะฮะมีเด็กอายุต่ำสุดหกขวบแล้วก็เด็กชายวัยเก้าขวบนะครับ
ซึ่งเป็นการแพร่ระบาดในครอบครัวนะฮะ ที่สมุทรสาครเนี่ยวันนี้เพิ่งมีการแถลงล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครแถลงบอกว่าตอนนี้พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น สองร้อยแปด รายนะครับ
จำแนกเป็นจากการค้นหาเชิงรุกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นคนไทยสองนะฮะแล้วก็มีต่างด้าวหนึ่งร้อย
ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นผู้ป่วยจากการตรวจในโรงพยาบาล เจอสามสิบหกนะฮะซึ่งในสามสิบหกนี้เป็นคนไทยยี่สิบต่างด้าวสิบหกนะครับ
สมุทรสาครตอนนี้มีผู้ป่วยยืนยันสะสมโควิด สิบเก้า ทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ คนนะครับ
เป็นคนไทยนะฮะทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็เฝ้าดูอาการนะครับแปดร้อยสิบแปด เป็นคนต่างด้าวนะฮะ
ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมีทั้งคนไทยที่อยู่ระหว่างการรักษานะฮะหนึ่งร้อยหกสิบต่างด้าวหนึ่งร้อยหก
และเฝ้าสังเกตการณ์อีก หนึ่งพันสามสิบสอง นะครับที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วรักษาหายแล้วก็มีนะฮะ
สมุทรสาครนะครับกลับบ้านได้แล้วนะครับเป็นคนไทยสี่ร้อยเจ็ดสิบสามต่างด้าวเก้า
ผู้ที่กักตัวเพื่อสังเกตอาการจนครบตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วไม่พบเชื้อและกลับบ้านได้
มีอีก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม แยกเป็นคนไทย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ต่างด้าว หนึ่งพัน
ส่วนผู้เสียชีวิตที่สมุทรสาครจากการระบาดรอบนี้ ยังอยู่ที่หนึ่งรายนะครับ ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้รออยู่นะคะถ้าเกิดว่าข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ
เบื้องต้นบอกว่าจะให้คนไทยเนี่ยสามารถขึ้นทะเบียนรับวัคซีนได้เนี่ยก็คือวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะหลัง
จากนั้นก็จะทยอยมาเป็นสามล็อตใหญ่ๆนะคะสำหรับ สองล้านโดสแรกนะคะ
แต่ทีนี้มันมีแนวคิดเรื่องของการที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเขาก็มีงบประมาณของเขาเองเนี่ยนะคะ
บริหารอยู่แล้วนะคะก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะงบประมาณส่วนท้องถิ่นตรงนี้ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
จะนำไปจัดซื้อวัคซีนได้ไหมวันนี้นายกรัฐมนตรีบอกไฟเขียวนะคะ
ให้สามารถใช้งบส่วนท้องถิ่นไปจัดซื้อวัคซีนของท้องถิ่นของตัวเองได้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรื่องของการจัดซื้อต้องเป็นวัคซีนที่ถูกต้อง
แล้วก็ผ่านการรับรองของออยของไทยนะคะคือตอนนี้นายกบอกว่า
ประชาชนตั้งความหวังกับไว้เยอะกับเรื่องของวัคซีน
แม้จะมีหลายประเทศที่ผลิตวัคซีนได้แต่สำหรับประเทศไทย
การนำเข้าวัคซีนต้องผ่านการรับรองแล้วก็ตรวจสอบให้ได้มาตรฐานนะคะ
ซึ่งผลเนี่ยผลการทดสอบเรื่องของประสิทธิภาพของตัวยาวัคซีนเนี่ย
ออกมานายกบอกว่ายอมรับได้ส่วนวัคซีนจากแหล่งอื่น
เดี๋ยวต้องรอผลก่อนนะรอผลตรวจสอบต่อไปแล้วก็ต้องได้มาตรฐานออยของไทยด้วยนะคะ
ส่วนอนาคตต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนคนไทยค่ะ
ก็ถือว่าเขาเป็นสิทธิเขาใช้ได้นะเป็นเรื่องของสภาท้องถิ่น
เขาจะจัดซื้อยังไงที่ไหนก็ไม่ว่ามาถ้าวัคซีนนั้นนำเข้ามาในประเทศแล้วนะ
แล้วผ่านการ มาตรฐานของเราแล้วของออยแล้วนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ หลายคนก็ตั้งความหวัง
เป็นต้องหาหลายช่องทางนะหลายประเทศหลายอะไรมา
แต่ทั้งท้ายที่สุดนี้จะต้องผ่านมาตรฐานออย.
ถ้ายังไม่ผ่านเราก็ต้องระมัดระวังที่สุดผลข้างเคียงต่างเยอะแยะหมดนะ
วันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีว่าของที่จะมาผลิตที่สยามไบโอไซด์เนี่ย
อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ใช่ไหมอื่นอื่นก็ยังต้องต้องตรวจสอบกันต่อไปอะเนอะ
แต่เราก็เชื่อมโยงไว้หมดนั่นแหละนะไม่ว่าจะของใครของใครก็ตาม
วันหน้าผมคิดว่าการผลิตวัคซีนจะมีมากขึ้นมากขึ้น
แต่ต้องดูว่าประเทศต้นทางเขารับรองมาตรฐานหรือเปล่า
นั่นก็คือประเด็นสำคัญซึ่งผมจะต้องตัดสินใจตรงนี้
ผลการทดสอบเรื่องของวัคซีนของบริษัทสยามไบโอไซน์
นายกบอกว่ายอมรับได้เนี่ยก็คือต้องมีประสิทธิภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ
ถึงว่าฉีดให้คนร้อยคนต้องสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน
เรื่องของโรคโควิดสิบเก้าได้หกสิบคนนะคะ
คุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครบุรีบอกว่า
ทางเทศบาลพร้อมที่จะนำงบสะสมจำนวนสองร้อยหกสิบล้านบาท
คือองค์กร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาเก็บงบประมาณของเขาเองนะคะ
มาใช้ซื้อวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อนำไปฉีดให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขต
เทศบาลนนทบุรีกว่า สองแสนหกหมื่น คนค่ะโดยจะทำหนังสือ
ความต้องการซื้อวัคซีนเนี่ยไปที่กระทรวงสาธารณสุขกันนะคะ ส่วนที่จังหวัดสระแก้วคุณบัญชัยนารีรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองวังน้ำเย็นบอกว่า ทางเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นมีความ
พร้อมในการเตรียมงบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อจะนำงบประมาณ
ส่วนนี้ไปจัดซื้อวัคซีนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับ
ประชาชนให้ได้มีภูมิคุ้มกัน
สามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้แล้วก็สามารถกลับ
ใช้ชีวิตได้ตามปกติได้นะคะส่วนงบประมาณสำรอง
รัฐบาลอนุมัติให้ท้องถิ่นสามารถจัดซื้อวัคซีนได้
อันนี้ถือว่าเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินค่ะ
คือแต่ละท้องถิ่นเนี่ยงบประมาณเขาจะมีไม่เท่ากัน

จากการเก็บภาษีเก็บรายได้ของท้องถิ่น
อย่างนนทบุรีเนี่ยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรี
บอกว่ามีงบสะสมอยู่สองร้อยหกสิบล้าน
ประชากรอยู่ในเขตเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยนะฮะ
ประมาณหนึ่งแสนกว่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าคน
เกือบสองแสนคนคนหนึ่งก็สองโดส
ก็อยู่ที่ว่าการติดต่อผ่านทางภาครัฐของไทยด้วย
แล้วก็จะได้มาจะเป็นแบบไหนอย่างไร

แต่คุณต้องมีมาตรฐานแล้วก็ขออนุญาตอย่างถูกต้องก่อน